ไปที่เรื่องของมีต้นตะเคียนทอง

ลอยนะครับลอยอยู่ที่ในร้านอาหารในจังหวัดราชบุรีครับ
และที่สำคัญที่สุดครับเจ้าของร้านบอกว่า
มีคนแก่เป็นหญิงนะครับมากระซิบบอกว่ามารับหน่อย
ก็เลยมีการจัดพิธีอันเชิญขึ้นจากน้ำ
เลขมงคลก็มาเพียบแล้วครับ
ที่ร้านอาหารแม่น้ำลิเวอร์ลอฟไลท์นะครับ
แม่น้ำแม่กรองเลขที่ แปดสิบเก้าทับเก้า
ตำบลคุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

นางธัญพัฒน์นิธิโชธนกิจนะครับ
เจ้าของร้านอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็ได้ทำพิธีบายสีขอขมาและอันเชิญ
ตะเคียนทองขนาดใหญ่วัดเส้นรอบวงได้สองเมตร
ความยาว เก้าจุดสองหนึ่ง เมตรครับ
ที่ลอยมาติดที่แพรร้านอาหารขึ้นจากน้ำ
ไม่รู้ว่าไม้ตะเคียนลอยมาติดที่ร้านเมื่อไหร่นะครับ

แล้วได้ยินเสียงคนแก่กระซิบว่ามารับหน่อยนะครับ
ลูกสาวก็กลัวมากพอเช้าวันนั้นที่ร้านนะครับ
ก็มาเห็นรากไม้ที่ติดที่หัวแพร่ที่กำลังต่อเติมช่างบอกว่าเป็นต้นตะเคียน
ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนมีลูกค้าผู้ใหญ่บอกว่า
เป็นเรื่องที่ดีให้ทำพิธีอันเชิญขึ้นมาจากน้ำนำไว้ไว้ที่เหมาะสมนะครับ
ทำให้กิจการรุ่งเรือง จึงได้นิมนต์พระครูถาวรกาญจนธรรม
เจ้าอาวาสวัดหินแท่นลำพาชีอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ประกอบพิธีโดยได้รดน้ำอบไทยปิดทองคำเปลวผูกผ้าเจ็ดสี
โปรยเข้าต่อดอกไม้ก่อนจะได้ยกขึ้นนำมาตั้งไว้บนฝั่ง
แน่นอนครับหลายคนก็อธิษฐานขอโชคขอลาบกันด้วยนะครับ
ทั้งเลขที่ร้านอาหารอายุเจ้าของร้านหรือขนาดความยาวต้นตะเคียน
ก็กลายเป็นเลขนำโชคทั้งหมดนะครับแม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ โอ้โหเลขสวยงามงามนะครับเนี่ย